ก็แชมป์ชายหญิงนั้นเป็นแชมป์สมัยแรกด้วยกันทั้งคู่นะครับ
บุญศักดิ์พลสนะประกาศแขวนแร็กเก็ตแล้วครับ
บุญศักดิ์นะครับหรือว่าซุปเปอร์แมนครับก็เป็นนักแบตนะครับ
อดีตมือสี่ของโลกนะครับสมัยที่เขาฮอตนะครับ
แล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทยสิบสามสมัยประกาศเลิกเล่นจะเป็นทางการนะครับ
สาเหตุก็เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเรื้อรังนะครับ
รวมถึงต้องการมีเวลาให้กับครอบครัวเพราะว่าแต่งงานไปแล้วนะครับ
แล้วก็ยังเดินสายแข่งขันอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ
ในชีวิตหลังจากแต่งงานรับใช้ทีมชาติมา สิบแปด ปี
ตัวก็บอกนะครับว่าแมชที่ประทับใจที่สุดก็คือการเล่นแบตมินตัน
พาตัวเขาเองนั้นคว้าอันดับสี่ในโอลิมปิกเกมส์นะครับปี สองพันสี่ ที่กรีซ
โดยจะลงเล่นแบตมินตันลีกที่ประเทศอินเดียเป็นรายการสุดท้าย
ก่อนจะทบทวนอนาคตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากลีกอินเดียเนี่ย
ก็คือต้องมานั่งทบทวนดูก่อนว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับที่สำคัญที่สุดก็คงจะเรื่องของ
การมีเวลาให้คุณแม่มากขึ้นนะครับมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น
ก็ตอนนี้ก็ต้องเหมือนกับ ให้เวลาครอบครัวครับก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับ
ที่คอยเชียร์ผมมาตั้งแต่ แรกๆจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า
ระยะเวลาที่รับใช้ทีมชาติเนี่ยก็เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ มีทั้งแฟนๆที่เหนียวแน่น
แล้วก็ยังมีจำกันได้บ้างนะครับแล้วก็ แฟนๆใหม่ๆที่ยังคอยติดตามผมอยู่นะครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับคือ ผมได้กำลังใจจากพวกท่านนะครับ
ทุกๆครั้งที่เราไปแข่งขันในนามทีมชาติเนี่ยเราก็จะนึกถึงกำลังใจแล้วก็แรงเชียร์จากคนไทยทั่วประเทศนะครับ
ก็อยากจะขอขอบคุณครับ ส่วนการแข่งขัน
มือสามรายการก็พลิกล็อกเอาชนะ
นุสนันอึ้งบำรุงพันธ์นะครับมือสิบสามของโลกแล้วก็มือสองของรายการแชมป์เก่ารายการนี้สองต่อหนึ่งเกม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด
และ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด คว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยแรก
จับตาดูดีนะคนนี้นะอาจจะเป็นน้องเมย์สองก็ได้นะครับ
ผลงานเธอใช้ได้ก็กำลังเทิร์นโปรอย่างต่อเนื่องนะครับ